คดีของปุ๊กกี้ปริศนาพรายแสง
พร้อมกับแฟนนุ่มแล้วก็เพื่อนชาวไต้หวันนะฮะ
ที่ไปเกี่ยวพันธุ์ในการกระทำความผิด
ในคดียาเสพติดและการฟอกเงินนะครับ
ซึ่งวันนี้เองสารสั่งจำคุกแล้ว

ในคดีค้ายาเสพติดและฟอกเงิน

เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร

เพื่อฟังคำพิพากษาในคดี
ที่พนักงานอายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
ทั้งหมดร่วมกันสมคบกันค้ายาเสพติด

จำเลยทั้งสามทำผิดตามฟ้อง

รวมทั้งไม่มีเหตุให้ต้องกลั่นแกล้งจำเลย

จึงสั่งจำคุกปุ๊กกี้และสามีตลอดชีวิต

คงเหลือโทษจำคุก สามสิบแปด ปี เก้า เดือน
และปรับอีกหนึ่งล้านแปดแสนบาท
ขณะที่นายหงเจิ้งอี้ชาวไต้หวัน

คงเหลือโทษจำคุก สิบสอง ปี หก เดือน
และปรับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาท

ขังแทนค่าปรับและลิฟต์ของกลาง

ปุ๊กกี้สามีและนายหงเจิ้งอี้
ถูกตำรวจบุกจับคาบ้านพักย่านรามอินทรา
พร้อมของกลางยาเคตามีน ห้าจุดสอง กิโลกรัม

ยาบ้าแปดเม็ดยาอีสิบเมตร

อุปกรณ์การผลิตและที่เคียบุรี

ซุกยาส่งไปประเทศไต้หวัน
มูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท
โดยปุ๊กกี้ให้การรับสารภาพว่า
เธอเลือกเดินทางผิดและติดยามานาน

ยังมีดาราอีกจำนวนนึงเกี่ยวข้องด้วย

ไปถึงคนดังรายอื่นๆแต่อย่างใด